เราไปห้างไปโรงพยาบาลมันก็หาที่จอดยาก
มีคนหนึ่งนะเข้าไปโรงพยาบาลวนอยู่หกรอบ
ไปเจอที่มันว่างอยู่จะไปจอดจอดไม่ได้

บอกว่าจองแล้วเดี๋ยวจะมีรถมาจอดนะฮะ

คนที่มาคนเดียวไม่มีสิทธิ์จองที่
แต่คนที่มาหลายคนมีสิทธิ์จองที่

คนหนึ่งมายืนรอได้ถูกไหม

ใช่ป่ะ เอาแล้วแต่คนก็คือ
มันอยู่ที่จิตสำนึกของคนใช่ไหม

แต่ถ้าสมมุติคนใดคนหนึ่งมาหนึ่งคน
ก็ไม่มีสิทธิ์จอดถูกไหม

ถามว่าอันนี้คือจิตสำนึกใช่ไหม
ก็ครับ คือ เล่น เล่นลูก ครับอ้าวแล้วมี ไหมฮะ

คือต้องบอกว่าเป็นการด่าแบบสุภาพชนมาก
คือเป็นการขออนุญาตนะคุณผู้ชมเหมือนหลอกด่านอะ

คลิปนี้จริงแล้วความยาวมันสักประมาณสามนาทีนะ

คนที่ถ่ายเข้าไปใช้บริการโรงพยาบาลลำปาง

มันจอดได้แหละแต่ว่าระหว่างนั้นอะ
มีผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบได้เนี่ย
สวมเสื้อสีขาวขาสั้นเนี่ยนะฮะ
สะพายกระเป๋าถือถุงพลาสติกอยู่ใบหนึ่ง
ยืนกอดอกจองครับ

อีกฝ่ายก็บอกว่าเขาสามารถยืนจองได้
เพราะเขาบอกคนที่จอดก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะจอง ค่ะ

คุณเสกเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปที่ขับรถไปเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาสะดวกที่จะเปิดเผยเพียงชื่อเล่นว่าแค่ชื่อเสกนะ
วันเกิดเหตุเขาวนรถแล้วหกรอบ

ชายคนนี้ออกไปยืนขวางไว้ไม่ยอมให้จอด
ก็งงว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เขาก็เลยถามว่าสรุปว่าถ้าเกิดคนมาคนเดียวนี่คือจองไม่ได้ใช่ไหม

คนมาสองคนอีกคนนึงไปยืนจองได้ใช่ไหม

แล้วเขาก็ถามว่าสรุปแล้วอยู่ที่จิตสำนึกใช่ไหมครับ

คือไปไม่เป็นเลยแล้ว ลูกซื่อมาอย่างนี้ เอองง
คนถามก็งงไปด้วยคือแล้วยังไงเนี่ยก็ไม่ยอมให้จอดอยู่ดี
ก็ถามชายคนนี้แล้วกันว่าตกลงมายังไง
เพราะรู้สึกว่าคนเราทุกวันนี้นะเห็นแก่ตัวมากขึ้น

และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะฮะ
ก็ยังอยากจะฝากไปถึงโรงพยาบาลนะ
อดส่องดูแลผู้ใช้บริการหน่อย
เอารอปภเอาอะไรมาจัดกันหน่อยอย่าให้มีคนไปยืนจอง

คือแม้คุณจะไปบอกคนจอดก่อนว่าขอจอดต่อขอจอมันก็ไม่ได้
คือถ้าว่างแล้วคุณรถคุณยังไม่มาคุณก็ไม่ควรจะไปยืนจองแบบนี้
ก็ให้รถที่เขามาแล้วเขาไปจอดก็ให้เขาจอดไป ค่ะ
เขาฝากไปถึงโรงพยาบาลผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาคำตอบมาให้นะ
ไปถึงโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคะ
ไปคุยกับนายอธิษฐานวงใหญ่รองผู้อำนวยการ
ฝ่ายบริหารโรงพยาบาลลำปางนะคะ
ก็ออกมาระบุว่าคือทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้อนุญาตหรอก
ให้มีการมายืนจองที่จอดรถแบบนี้ตามในคลิปเนี่ยนะคะ
ซึ่งหากใครมาก่อนก็ต้องได้ที่จอดรถก่อน

ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการสั่งกำชับรปภของโรงพยาบาลไปแล้วเหมือนกันนะคะ
ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยรปภ.อาจดูแลไม่ทั่วถึง
ก็เลยขอให้ผู้ที่มาใช้บริการทางโรงพยาบาล
มีน้ำใจให้กันและกันนะคะ
ส่วนเรื่องของที่จอดรถไม่เพียงพอนั้น
ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เคยเสนอให้มีการขอใช้สถานที่เอกชนเพื่อเป็นที่จอดรถ
แล้วก็มีรถคอยรับส่งแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
เนื่องจากประชาชนก็ไม่ค่อยไปใช้บริการกัน
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหม่หรือเปล่า
แล้วก็ที่จะต้องมาดูแลกันอย่างใกล้ชิดกันต่อไป
คุณผู้ชมบอกว่าอะไรฮะ ค่ะ ไม่ควรทำเป็นตัวอย่าง
เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่า
คือถ้าไปยืนแบบนี้ต่างประเทศเนี่ยผิดกฎหมายเลยนะ
จับเลยนะ เออนะฮะ โดนจับเลย

แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องแบบนี้อย่างไร

แต่ว่าเรื่องของจิตสำนึกเนี่ยสำคัญกว่ากฎหมายนะคะ